อดิศักดรายสอนกองหน้าของทีมชาติไทยบอกว่า
เคยมีประสบการณ์ไปเล่นที่บูกิจจาริวนะครับ

ดันเขาอย่างมากแต่ก็มีวิธีรับมือครับ

ถึงประสบการณ์เมื่อครั้งลงเล่นที่บูกิจชาลิวนะครับในเกมรอบรองชนะเลิศ

โดยบอกว่าบรรยากาศที่บุกิจชาลิวนั้นแฟนเจ้าถิ่นส่งเสียงเชียร์กันดังมากนะครับ
จนไม่สามารถตะโกนสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของสมาธิ
และหากว่าเขายิงประตูทีมชาติมาเลเซียได้
ก็จะเป็นการหยุดเสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าถิ่น
นอกจากนี้อดีศักดิ์นะครับซึ่งเคยยิงประตูชัย
ให้ไทยเฉินชนะมาเลเซีย สามต่อสอง ในรอบแรกของปี สองพัน
บอกอีกว่ามาเลเซียชุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายตำแหน่งนะครับ
และแน่นอนว่ากองหลังของมาเลเซียจะจับตาตัวเขาเป็นพิเศษ
แต่ก็เชื่อว่าหากมีโอกาสจะทำประตูให้ได้นะครับ ก็ส่วนตัวผมมีประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าน่าจะน่าจะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ก็ต้องมี
สมาธิแต่ว่ายังมีหลายคนที่ยังยังยังไม่เคยไปอะไรเงี้ยก็ ทุกคนก็น่าจะ น่าจะรับแรงกดดันได้เพราะแต่ละคนก็มีประสบการณ์แล้วคือจริงๆแล้วในสนามมันไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอมีเสียงกดดันข้างนอกมาด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ สมาธิหลุดไปมั่งอะไรเงี้ยต้องโฟกัสดีๆครับ ส่วนเรื่องของดราม่าการเดินทางเจ็ดชั่วโมงนะครับเป็นการนับการเดิน
ทางตั้งแต่ออกจากโรงแรมนะครับนัดรวมพลกันบ่ายโมงครึ่งนะครับก่อนที่เครื่องจะบินไปในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีไปพักเครื่องที่สมุยประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับไม่ได้เป็นการเปลี่ยนเครื่องนะครับเป็นการแวะรอเพื่อรับผู้โดยสารเพิ่มเติมก่อนจะออกเดินทางไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียและถึงปลายทางประมาณทุ่มครึ่งนะครับสมาคมฟุตบอลให้เหตุผลว่าเป็นความต้องการของสตาฟโค้ชที่
ต้องการให้นักเตะเดินทางแยกไฟล์ทเนื่องจากไม่สามารถหาไฟล์ทรองรับทีมงานทั้งหมดได้
และเกรงว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับหากว่าแยกกันบินนะครับ

ในเกมรอบตัดเชือกนัดแรกที่บูกิจจาริว
นะครับวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย
ก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านในเกมรอบตัดเชือกนัดสอง ห้า ธันวาคมนี้ครับ